อันนี้ดิฉันก็ต้องช่วยเหมือนกันในฐานะสื่อมวลชน
ไม่ใช่ทางเพจถามมาอย่างเดียวค่ะ
คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ทวงถามว่าหน้ากากที่แจ็คมาเนี่ย
บริจาคมาเป็นแสนชิ้นแบบนี้อยู่ไหนหายไปไหน
รับมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมมันหายไปไหน
ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ยังไม่ได้รับสักชิ้น
ยังคงขาดแคลนยังคงต้องมีการประดิษฐ์อุปกรณ์
เครื่องมือทางการแพทย์เพื่อป้องกันเพื่อใช้กันเอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมจ่าพิชิตแกก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ
คือแกบอกว่าได้รับคำร้องมาจากทีมแพทย์

แกก็เลยตั้งคำถามนี่ข้อความยาวหน่อยอ่านให้ฟังค่ะ
คนในวงการแพทย์ฝากถามมาตอนนี้เรายังคง
ขอรับบริจาคหน้ากากกันจ้าละวันเพราะของมันขาดจริงทุกพื้นที่
พวกเขาเลยฝากคำถามมาว่าหน้ากากที่แจ็คหมาบริจักษ์ให้เราจำนวนหลายแสนชิ้น
ถึงไทยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาแต่หน้ากากเหล่านั้น
ยังไม่ถึงโรงพยาบาลที่ขาดแคลนตอนนี้หน้ากากอยู่ไหนหน้ากากอยู่ไหนหน้า
อยู่ไหน คุณผู้ชมเราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องถามคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไปถามคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ค่ะไขข้อข้องใจผ่านเพจหมอตี
สาธิตปิตุเตชะแกบอกว่าของที่ได้รับจากแจ็คหมา
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการแจกจ่ายให้โรงพยาบาลโดยเมื่อวานนี้
รองนายกรัฐมนตรีได้นำไปมอบให้โรงพยาบาลรามาและวันนี้
วันนี้กำลังจะลำเลียงไปมอบให้โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬา
และโรงพยาบาลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากว่าโรงพยาบาลเหล่านี้
ผู้ป่วยจำนวนมากหลังจากนั้นแล้วก็จะกระจายไปตามโรงพยาบาลต่าง
ตามความจำเป็นต่อไปตอบคำถามแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม
ทีนี้คุณสาธิตบอกต่อสาเหตุที่แจกจ่ายหน้ากากล่าช้า
เนื่องจากว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จำเป็นต้องตรวจสอบคุณภาพหน้ากากทั้งหมดว่า
อยู่ในมาตรฐานหรือได้มาตรฐานหรือไม่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาของมาไม่ได้มาตรฐานแล้วจ่ายออกไป
แน่นอนนะคะว่าก็จะเป็นเรื่องใหญ่เพราะจะไม่สามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมในเมื่อรอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านชี้แจงมาแบบนี้ก็ฟังเข้าไปนะคะ
ไม่ใช่ว่าต้องผ่านพิธีรีตองถ่ายรูปกันก่อนแล้วค่อยแจกนะคะ
ก็บอกว่าตรวจสอบก่อนคุณภาพหน้ากาก เอาคุณภาพตรวจสอบ
คุณภาพเป็นหลักไม่ได้รอถ่ายรูปเนาะ
รอสักนิดหนึ่งละกันนะคะตามเชื่อเขาไปแล้วกันนะคะ
เอาส่วนเรื่องของกำลังใจตอนนี้การแพร่ระบาดกำลังใจก็เป็นสำคัญนะคะ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลจัดสวดมนต์ค่ะหกวัดในกรุงเทพ
เก้าวัดตามภาคอื่นวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
รัตนสูตรค่ะชาวมงค์นะคะเขาก็ทำพิธีเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นชาวมุ้งในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ทำพิธีตามแบบโบราณค่ะเขาบอกว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแหละ
ป้องกันโรคโควิดเนี่ยนะคะกลุ่มชาวบ้าน
ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งในพื้นที่บ้านร่มฟ้าไทยตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ร่วมกันทำพิธีวอนเม้งสอหล่อเป็นพิธีโบราณนะคะ
จะทำเมื่อมีโรคระบาดรุนแรงรักษาไม่ได้
หมอผีของหมู่บ้านจะทำพิธีสวดแล้วก็มีการเผากระดาษ
ซึ่งเป็นตัวแทนสิ่งชั่วร้ายและมีการถวายไข่เรียกขวัญ
พร้อมทั้งสร้างหุ่นกระดาษเปรียบเสมือนวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่จะคอยต่อสู้กับโรคร้ายที่มาลุกรานหมู่บ้านนะคะ
จากนี้ยังมีเครื่องลางเป็นไม้ไผ่สารขัดกับแผ่นวงกลม
ที่มีชาวบ้านเรียกว่าใดไถดะโดยสมมุติสมมุติว่าเครื่องรางนี้เป็นตาข่าย
เอาไว้ดักวิญญาณร้ายและโรคร้ายที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน
จากนั้นชาวบ้านจะเอาหุ่นกระดาษนี้แล้วก็เครื่องรางนี้ไปตั้งไว้ที่หน้าหมู่บ้าน
สมัยโบราณนะคะพิธีนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงการปิดหมู่บ้าน
เพื่อปกป้องหมู่บ้านจากโรคระบาดแต่ว่าปัจจุบันพิธีนี้นะคะ
จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจโดยเฉพาะยามที่โรคโควิด สิบเก้า
กำลังระบาดอย่างรุนแรงนะคะ